ทีนี้ค่ะมาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณป้าผ่องศรีอายุเจ็ดสิบเป็นคนกรุงเทพนะคะ
คุณป้าผ่องศรีเนี่ยหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
คนในครอบครัวก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้ปรากฏว่าเจอ
เจอแล้วแต่เจอแบบนี้ค่ะ เจอในสภาพที่เป็นศพ โอ้โห
แล้วไปเจออยู่นู่นเลยนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สภาพเป็นศพอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แบบนี้
ตำรวจบอกว่าแกะรอยจนรู้ว่าคนก่อเหตุคือใคร
คนก่อเหตุเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนขับรถตู้ที่ว่าจ้างกันเป็นประจำ
คนก่อเหตุหนีไปนู่นหนีไปเชียงรายแต่จับได้นะคะจับได้ช่วงบ่ายเมื่อวาน
คนก่อเหตุอ้างแบบหนึ่งแต่ตำรวจบอกว่ามันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
นี่มันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่อย ดูเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ
ผ่องศรีมัธุรนานนท์เป็นเศรษฐีนีชาวกรุงเทพอายุเจ็ดสิบ
ญาติแจ้งความคนหายเอาไว้เพราะว่าขาดการติดต่อตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคม
สุดท้ายถูกพบเป็นศพนะคะอันนี้คือภาพของคุณป้าผ่องศรีนะคะ
ถูกพบเป็นศพที่ป่าริมถนนแม่ออนแม่ตะไคร้ถนนหมายเลขหนึ่งสองสาม
ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
สภาพศพของผู้เสียชีวิตใส่เสื้อยืดสีเทาดำนะคะ
ใส่กางเกงชั้นในนอนหงายร่างกายเริ่มเน่าเปื่อยแล้วอะค่ะ
คือเนื้อบางส่วนเริ่มหลุดแล้วอะค่ะมีแผลค่ะ
ที่คอค่ะคุณผู้ชม ถูกของมีคมบาดจนคอเกือบขาดนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยถูกแทงตามลำตัวหลายแห่งเลยค่ะ
นี่นะคะสภาพศพ ทีนี้ค่ะตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่
และสพแม่อ่อนก็แกะรอยใช้เวลาไม่นาน
รู้เลยว่าคนร้ายคือใครคนร้ายคือนายนวริศวณิชจินดาอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถตู้ที่รู้จักกับผู้ตายมาสี่ห้าปีแล้วนะคะ
คุ้นเคยกันดีแล้วเนี่ยค่ะว่าจ้างเรื่องของการจ้างให้ขับรถให้กันเนี่ยเป็นประจำ
สุดท้ายตำรวจตามไปจับตัวคนร้ายรู้ว่าหนีไปเชียงราย
ตามไปจับได้ช่วงบ่ายเมื่อวานนี่นะคะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจก็เลยนำตัวนายนวริศไปชี้จุด

คุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะเพราะว่ามีหลายประเด็น
คือผู้เสียชีวิตเขาเป็นเศรษฐีนีเป็นคนมีสตังค์ถูกฆ่าตายโดยคนใกล้ชิด
ว่าจ้างให้ขับรถให้กันเงินก็หายไปด้วยนะคะ
หายไปเกือบล้านนะคะ เงินหายไปด้วย
ทีนี้มาดูคำรับสารภาพของนายนวริสก่อน
นายนวริสผู้ต้องหารับสารภาพเอาไว้แบบนี้
บอกว่า สิบเอ็ด กรกฎาคม สิบโมงเช้าค่ะ
ขับรถไปรับป้าผ่องศรีที่คอนโดแถวแถวถนนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
จะไปทำบุญแล้วก็จะบริจาคของให้เด็กที่วัดในพื้นที่บ้านแม่กำปอง
ขากลับมาถึงจุดเกิดเหตุชวนป้าผ่องศรีลงจากรถ
เพื่อตกลงปัญหาบางอย่างกันแต่ไม่ได้บอกว่าปัญหาอะไร
นายนวริสอ้างว่าป้าผ่องศรี พยายามตามตื้อ

อ้างว่าป้าผ่องศรีพยายามตามตื้อ

นายนวริสผู้ต้องหาอายุสามสิบเจ็ดนะคะ
นายนวริสอ้างว่าเนี่ยผมก็กลัวภรรยาจะจับได้
เพราะก่อนหน้านี้ป้าผ่องศรีส่งข้อความมาหาผม
ภรรยาผมเห็นแล้วโอ้โหเข้าใจผิดโกรธเลย

แต่นายนวริสบอกว่าเหมือนกับป้าผ่องศรีพยายามจะตื้อเขา
ส่งข้อความหาเขาจนเมียเขาด่าเมียเขาโกรธ
ก็เลยจะตีตัวออกห่างจากป้าผ่องศรีอันนี้

ครั้งนี้ตั้งใจเคลียร์ปัญหากัน
แต่เคลียร์ไม่ลงตัวเลยบันดาลโทษะ
ใช้มีดปอกผลไม้ปาดคอป้าผ่องศรี
จ้วงแทงที่ท้องอีกหลายครั้ง

แต่ตำรวจบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
จากหลักฐานหลายอย่าง
มันน่าจะเป็นเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์
เป็นการฆ่าชิงทรัพย์เหมือนกับว่าไปยืมเงินคุณป้าผ่องศรีแล้วป้าไม่ให้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเอาทรัพย์สินเขาไปด้วย

ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาลากศพป้าลงไปข้างทาง
แล้วก็ขับรถตู้กลับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่

ทำทีเหมือนมาส่ง
ขับรถเปล่าไปป้าผ่องศรีเนี่ยเสียชีวิตแล้วเนี่ยค่ะ
ขับรถตู้คันนี้ค่ะ
ไปที่คอนโดของป้าผ่องศรีค่ะ

บอกว่าจะได้ไม่เป็นที่สงสัย
หลังจากนั้นขึ้นไปบนห้องของป้าผ่องศรีด้วยนะคะ

จังหวะที่ไปถึงคอนโดแล้วก็จอดรถ
หลังจากนั้นก็ลงจากรถแล้วก็ขึ้นไปที่ห้องของป้าผ่องศรี
ด้วยความที่ตู้เซฟมันเปิดไม่ได้

ก็เลยเอาตู้เซฟไปโยนทิ้งน้ำ

โอ้โหจิตใจนี่คือเพิ่งฆ่าเขาเสร็จนะ ฆ่าเขา
แล้วนะคะทิ้งศพเขาไว้ในป่าข้างทาง ขับรถมาจอดแล้วก็เดินเข้าไป
เฟเนี่ยทิ้งอยู่ในบ่อน้ำศูนย์วิจัยเกษตรแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่
วันต่อมาก็คือสิบสองกรกฎาคมเก็บข้าวเก็บของหลบหนีไปเชียงราย
นี่คือคำรับสารภาพของนายนวริสผู้ต้องหานะคะทีนี้ค่ะ
เช้าวันนี้พันธุ์ตำรวจโทมนัชชัยอินเถื่อนรองผู้กำกับสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่
นำตัวนายนวริสมาสอบปากคำเพิ่มอีกรอบหนึ่ง นายนวริศบอกว่า
สาเหตุที่ลงมือฆ่าเพราะอารมณ์ชั่ววูบจากปัญหาเรื่องส่วนตัวที่เคลียร์กันไม่ลงตัว
แล้วก็ได้มีการเถียงกันด่ากันไปมาอยากจะขอโทษญาติของผู้ตาย
ครั้งนี้ลงมือก่อเหตุคนเดียวเขาบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าไม่มีบุคคลอื่นร่วมก่อเหตุด้วยค่ะ
มันเป็นเรื่องป้ากับผมครับคุยกันไม่ลงตัว เรื่องอะไรคะ เป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องเรื่องส่วนตัว ก็

ไงครับตอนนั้น

นะฮะเราก่อเหตุเขายังไงอะเราเอามีดแทงเขายังไงตอนนั้นเรา

ป้าเขามานานหรือยังคะ ครับ ตอนนี้อยากจะ
อยากจะขอโทษครับอยากจะ
ที่ทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบหนึ่ง
คือจากคำให้การทั้งหมดของนายนวริสเนี่ยอย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ
ตำรวจเองเขาก็บอกว่ามันแปลกอะไม่ว่าจะบอกว่าอ้างเรื่องความสัมพันธ์ที่ทำให้เข้าใจผิดตามตื้อ
แต่เอไม่ว่าคุณจะบันดาลโทษะหรือปัญหาความสัมพันธ์คุณขโมยทรัพย์สินเข้าไปหมดเลยนะ
สุดท้ายตำรวจสอบเค้นนะคะ โดยพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เดินทางมาสอบปากคำนายนวริสด้วยตัวเองเลยนะคะ
เพราะว่าตำรวจไม่ปักใจเชื่อจริงจากประเด็นเรื่องของว่าความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวเลยทำให้เกิดเหตุแบบนี้
นายนวริสเนี่ยก็ยังอ้างอยู่ว่ารู้จักกับผู้ตายมาก็หลายปีแล้ว
ปกติผู้ตายจะเหมารถให้พาไปทำบุญแล้วก็ทำธุระอยู่บ่อยแต่หลังไม่ค่อยได้เรียกใช้บริการเท่าไหร่
จนกระทั่งวันเกิดเหตุ สิบเอ็ด กรกฎาคม ผู้ตายโทรมาบอกว่าช่วยพาไปทำบุญที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงที่ตำบลดอยสุเทพหน่อย
ตอนนั้นเนี่ยเกริ่นกับผู้ตายไปว่า ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม ขอยืมเงินสักสามแสนบาท
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการตกปากรักคำอะไรกันไปนะคะก็ขับรถตู้มารับผู้ตายที่คอนโด
ซึ่งก็เป็นไปตามกับกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นนั่นแหละ
นายนวริสเนี่ยขับรถตู้เข้ามาจอดผ่านไปสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีค่ะ
ป้าผ่องศรีเนี่ยลงมาจากคอนโดมีกระเป๋าถือหนึ่งใบแล้วก็เดินขึ้นรถตู้ด้านหน้าคู่กับ
คนขับแล้วรถตู้คันนี้ก็ออกไป นี่ค่ะป้าผ่องศรีเดินมาแล้ว
ถือกระเป๋าใบหนึ่งเห็นไหมคะแล้วเดี๋ยวจะเห็นป้าแกเปิดประตู
นี่นวริสก็เดินมาเดินมาเปิดประตูให้ด้วยนะ
แล้วป้าผ่องศรีแกก็ขึ้นรถไป พาไปที่วัดศรีโสดา
พาไปเที่ยวโครงการหลวงแล้วก็แวะทานข้าวและแวะซื้อของที่ห้างในตัวเมือง
จากนั้นก็เดินทางไปเอายาที่วัดบ้านป๊อกในตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ขากลับนวริสบอกว่าก็เกริ่นอีกกับป้าผ่องศรีบอกว่า
ขอยืมเงินสักสามแสนได้ไหมแต่ป้าผ่องศรีบอกว่าไม่ได้
ถ้าเป็นหลักหมื่นเนี่ยป้าพอจะมีให้ยืมได้
แต่หลักแสนเนี่ยไม่ได้จริง
ซึ่ง นายนวริสก็บอกว่าผมต้องใช้สามแสนจริงจะเอาไปตั้งตัว
ผ่องศรีแกก็ยืนยันคำเดิมอะค่ะว่าไม่ได้ มันให้ยืมไม่ได้เงินจำนวนเยอะขนาดนี้
ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุที่ริมถนนแม่ออนแม่ตะไคร้ถนนหมายเลขหนึ่งสองสามศูนย์นะคะ
นายนวริสเนี่ยชวนป้าผ่องศรีลงจากรถบอกว่าป้าชอบดูดาวนี่ผมจำได้
ค่ะบอกว่าจะชวนลงไปดูดาว แล้วนายนวริสเนี่ยไม่ลงไปมือเปล่า
หยิบมีดลงไปด้วยค่ะพอป้าผ่องศรีลงจากรถปุ๊บ
เอามีดเข้าไปชาร์จจี้คอป้าผ่องศรีเลยแล้วบอกว่าโอนเงินมาให้เขาเดี๋ยวนี้
แต่ป้าผ่องศรีแกไม่ยอมและแกขัดขืนนะคะสุดท้ายนายนวริสก็เลยปาดคอป้า
ผ่องศรีไปเลยจนป้าผ่องศรีเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เอามีดเล่มเดียวกันอะ
แทงเข้าไปที่ท้องของผู้ตายแล้วก็กรีดเป็นแผลยาว
จากนั้นค่อยลากศพไปทิ้งในป่าห่างจากถนนประมาณยี่สิบห้าเมตร
ทีนี้ถ้าจำกันได้สภาพศพเนี่ย ป้าผ่องศรีแกใส่เสื้อ
แล้วเสื้อผ้าเขาหายไปไหนนายนวริสอ้างแบบนี้ค่ะว่า
พอดีตอนนั้นฝนตกตัวลื่นกางเกงก็เลยหลุดออก
พอเอาศพไปทิ้งแล้วเนี่ยตัวเองก็กลับขึ้นรถ
แต่เอากระเป๋าเอาทรัพย์สินเอามือถือของป้าผ่องศรีติดมาด้วยหมดเลย
พอเปิดกระเป๋าดูก็เห็นว่าในกระเป๋ามีเงินอยู่เกือบล้านบาทค่ะ
ทรัพย์สินเสร็จปุ๊บก็เอากระเป๋าเปล่าเนี่ยไปทิ้งหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนช้างคลาน
ขับไปที่ริมแม่น้ำปิงที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลช้างม่อย
ก็เอาข้าวของที่เหลือของป้าผ่องศรีไปทิ้งไว้แถวนั้น
ซึ่งกล้องวงจรปิดจากร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจับภาพได้นะคะ
นาทีนี่จังหวะนี้เลยค่ะจังหวะนี้คือจังหวะที่นายนวริสเนี่ยขับมาจอด
แล้วเอาของป้าผ่องศรีที่เหลืออยู่ในรถมาทยอยทิ้ง
เขาเดินขึ้นรถเอาของมาทิ้งอยู่อย่างนี้ประมาณสองสามรอบได้นะคะ
ทำทีเหมือนว่าไปส่งป้าผ่องศรีที่คอนโด
ไม่จบนะคะขึ้นไปที่ห้องป้าผ่องศรี
รื้อค้นเอาทรัพย์สินแล้วก็ยกตู้เซฟเขา
ขึ้นรถตู้มาด้วยก่อนที่เปิดไม่ได้แล้วจะเอาไปโยนทิ้งน้ำ
แล้วตัวเองก็หนีกลับไปกบดานอยู่ที่บ้านที่จังหวัดเชียงราย
อ้างว่าทรัพย์สินที่ขโมยมาเนี่ยเอาไปฝากไว้กับเพื่อนชาวพม่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจก็เค้นจนได้
สาเหตุจริงก็คือว่ามันก็คือเรื่องเงิน
มันคือการฆ่าชิงทรัพย์นั่นแหละเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาว
อะไรต่างนานานั่นน่ะกล่าวอ้างทั้งนั้น
ก่อนก่อนก่อนหน้านั้นไม่ไม่เคยครับ เนี่ยครั้งเนี้ยขอขอยืมครับครั้งนี้ครับ แล้วแล้วเคยตอนไหน ขอยืมเงิน
ก็ประมาณสามแสนนะครับช่วงนี้ผมก็ขัดสนเรื่องเงินครับ
ก็เลยคิดว่าจะไป ตั้งทุนอะไรอย่างนี้สร้างเนื้อสร้างตัวอะไร
ก็แกก็บอกว่าช่วยช่วยเยอะขนาดนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยช่วยได้หลักหมื่นอย่าง
ผมก็ หน้ามืดตามัวแล้วครับล็อกคอแล้วถามว่า
จะโอนให้ไหมอะไรอย่างนี้จะโอนให้ดีหรือว่ายังไง
แกก็บอกว่าไม่ให้แล้วครับแกก็ต่อสู้อยู่เหมือนกันครับ
อารมณ์มันไปพาไปแล้วครับก็คือตัดคอแกครับ
ไม่มีครับ ไม่มี

แกจะน่าจะเขียนแบบ
ฝรั่งฝรั่งนะครับแต่ว่าแฟนผมเข้าใจผิดอย่างนี้
ก็บอกว่าแกก็นิสัยนิสัยจากฝรั่งฝรั่งหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ

อันนี้คืออธิบายให้แฟนเข้าใจแบบนี้

ผู้ต้องหาก็บอกแหละว่าเป็นเรื่องของเงิน

ผมขัดสนเรื่องเงินอยากได้เงินสามแสนไปตั้งตัว

เขาจะมีสิทธิ์ว่าจะให้หรือไม่ให้ก็ได้

เขาไม่ให้คุณยืมแล้วคุณไปฆ่าเขาตายแบบนี้นะคะ
คือตำรวจบอกว่าคดีนี้ไล่เรียงแบบนี้นะคะ
คือเริ่มต้นตั้งแต่หลานของคุณป้าค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคม
บอกว่าคุณป้าเนี่ยติดต่อไม่ได้
หายตัวไปก็แจ้งความคนหายเอาไว้
บอกว่าขาดการติดต่อตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคม
พอหลานไปแจ้งความตำรวจก็ค่อยแกะรอย
ตำรวจบอกว่าไล่ดูหมดเลยนะคะ
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั่วเมืองเชียงใหม่เลยอะค่ะ อืม
นี่นะคะนี่คือภาพของคุณป้านะคะ

พอไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ขยายผลและจับคนร้ายได้

จากการสอบปากคำผู้ต้องหาที่
เค้นสอบอยู่หลายรอบเนี่ยนะคะ หลัก

เพื่อต้องการที่จะเอาทรัพย์สินของผู้ตายนั่นแหละ

ก็ตั้งข้อหาผู้ก่อเหตุก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เขาก็จำนวนต่อหลักฐานที่เรามี

ก็เป็นคนทำมาหากินนะครับ
ไม่ได้เป็นคนที่มีพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดี
มูลเหตุก็อาจจะเป็นไปตามที่เขาแจ้งก็ได้

แต่ว่าอยู่มาตัดสินใจลงมือฆ่าเลยอย่างนี้
บางทีเดี๋ยวต้องขอเวลาเรานิดนึง
เพื่อเพื่อไปสอบปากคำในรายละเอียด

ทรัพย์สินของผู้ตายที่คนร้ายอ้างว่า

ตำรวจจะมีการขยายผลต่อนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่ห้องพักของผู้ตายด้วย
เพื่อตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินอะไรศูนย์หายไปบ้าง
เบื้องต้นพบว่ามีสมุดบัญชีเงินฝากหลายสิบเล่ม

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขยายผลตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่ามีการถอนเงินออกไปจากบัญชี
หลังเกิดเหตุฆาตกรรมนี้หรือไม่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเรายังได้ไปคุยกับนางสาวไพรินนะคะ
หลานสาวของป้าผ่องศรีที่เป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจนี่แหละว่า
คุณป้าผ่องศรีเนี่ยหายตัวไปอยากให้ตำรวจช่วยตามหน่อย
คือเขาบอกว่าตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม
เขาเห็นว่ามีรถยนต์ที่เป็นรถตู้สีขาว
ทะเบียนซโซ่จอจานหนึ่งห้าสามหกเชียงใหม่
รับป้าผ่องศรีไปแล้วหายไปเลย
ก็เริ่มแกะรอยจากจุดนี้นะคะ
ซึ่งนางสาวไพรินเนี่ยบอกว่าปกติแล้วคุณป้าเนี่ยจะอยู่ที่คอนโดเป็นเพียงลำพัง

ก็มักจะว่าจ้างนายนวริสมาขับรถให้เป็นประจำ

แต่ก็เชื่อเธอบอกเธอเชื่อมากว่าป้าผ่องศรี
ไม่มีทางไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนายนวริสแน่
แต่สิ่งที่ตกใจที่สุดก็คือไม่น่าเชื่อนะ

คุณป้าแกก็ไว้ใจนายนวริสให้ขับรถตลอด
ไม่น่าเชื่อว่าจะก่อเหตุได้เยี่ยมโหดกันขนาดนี้
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
นี่ขนาดลงไปตอนกลางวันทีมข่าวบอกว่า
คือเส้นทางมันเปลี่ยวมากเนี่ยลองดูคุณผู้ชม
สองข้างทางเป็นป่าแบบต้นไม้สูงรกทึบหมดเลยนะคะ

เป็นป่าเป็นเหวลึกหมดเลย
เราได้คุยกับนายปันสุขติบอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ส่วนใหญ่คนที่ใช้มักจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
เอาไว้ขนสินค้าทางการเกษตรลงไปขายที่ตัวเมือง

แทบจะไม่มีรถคันไหนผ่านมาเลยเพราะมันเปลี่ยวมาก

มารู้ก็ตอนหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว

ตายตรงนี้เลย

ไม่มีไม่มีเออ

ไม่คิดเลยก็ลุงก็คิดว่าที่หมู่บ้านก็ติด

เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าตรวจสอบหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเนี่ย

ในการเรื่องแจ้งการแจ้งข้อกล่าวหา